เที่ยงคืนเนี่ย ประมาณเที่ยงคืนครึ่งคุณผู้ชมเกิดเหตุ ระทึกเลยครับ ค่ะ ใช่
คืออย่างที่เรารู้กันดีสมุทรประการเนี่ยโรงงานเยอะ

เที่ยงคืนครึ่งโรงงานก๊าซหุงต้มระเบิดครับ
แล้วที่มันน่าเป็นห่วงคือมีคนบาดเจ็บห้าคนหนึ่งในนั้นสาหัส
คือโดนไฟคลอกไฟไหม้เนี่ยจิตเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกาย
แต่ว่าณตอนนี้เพลิงสงบลงแล้ว
แต่ว่าต้องไปสำรวจความเสียหายด้วยนะครับ

เพราะว่าเที่ยงคืนครึ่งพนักงานทุกคนเลิกงานหมดแล้ว
เข้าห้องพักของตัวเองไปหมดแล้ว ระหว่างที่เขานอนอยู่ เออ
มีพนักงานบางคนได้ยินเสียงระเบิดเป็นแบบนี้ฮะ

ตอนนี้ยังไม่มีไฟ ครับ
โอ้โห
ถ่ายอยู่ระเบิดต่อหน้าต่อตาเลยครับ ใช่ค่ะ
ครับคือคนถ่ายเนี่ยคงจับสังเกตได้แล้วล่ะว่ามีอะไรผิดปกติอยู่
แล้วในนั้น สามสิบเอ็ด ชีวิตครับ มี สามสิบเอ็ด ชีวิตพนักงานอยู่ในโรงงานก๊าซหุงต้มแห่งนี้
โอ้โห ก๊าซรั่วไหลมาก่อนครับคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะแล้วก็ระเบิดดังสนั่นเลย
เป็นโรงงานบรรจุก๊าซหุงต้มในซอยวัดบัวโรยตำบลบางเสาธงที่สมุทรปราการ

ประมาณสองไร่โอ้โหแล้วดูเพลิงสิฮะ

แล้วที่มันน่าเป็นห่วงคือมันเกิดตอนดึกนี่แหละ

ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีเพลิงก็สงบลง

คละคลุ้งไปทั่วเป็นวงกว้างเลย

ซึ่งมีช่องหัวจ่ายด้วยส่วนด้านหน้าเนี่ย

ยับเยินครับเสียหายจากแรงระเบิด

แล้วก็จะมียานผ่านะพวกรถยนต์
รถกระบะเนี่ยวอดหมดเลยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม

ต้มครับขนาดสิบห้าลิตร

กระจายเกลื่อนทั่วบริเวณเลยนะ นี่ตอนนี้เป็นช่วงที่เขาพย
พวกเขาเลิกงานห้าโมง พอห้าโมงปุ๊บโรงงานก็หยุดบรรจุก๊าซละพนักงานทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนอาแยกย้ายแยกย้ายเหนื่อยกันมาทั้งวันละค่ะ อา
ไป พักผ่อน พักผ่อนครับ เขาไปพักผ่อน ใช่ค่ะ
กระทั่งเที่ยงคืนครึ่งบางคนหลับแล้วบางคนยังไม่หลับ
เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นเลย

มีกลิ่นก๊าซฟุ้งกระจายไปทั่ว

ก็ยังน่าตกใจอยู่นะฮะตอนมันระเบิดเนี่ยคุณน้ำแข็ง

เอาชีวิตรอดไว้ก่อนหนีตายมาก่อน
เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าห้องพักมันก็อยู่ตรงโรงงาน
ใช่ฮะแล้วจุดที่มันเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นมา
มันอยู่จุดใกล้กับห้องพักด้วยไง
แล้วมันจะมีคนที่ห้องพักเนี่ยอยู่ใกล้จุดระเบิดมากกว่าคนอื่นเขาเนี่ย ค่ะ

เผาเผาร่างครับ
ณตอนนี้ยังไม่มีคนเสียชีวิตนะคุณผู้ชม
ทีมกู้ชีพครับเร่งให้การปฐมพยาบาลนำตัวคนเจ็บ
จากการถูกไฟไหม้ห้าคนเนี่ยไปส่งรักษาตัวในโรงพยาบาลใกล้เคียง

โอ้โหแล้วดูคนนี้ฮะ น่าจะโดนไปเยอะเลยล่ะ อืม
ใช่ค่ะ เนี่ยแล้วตอนที่คนเจ็บออกมานะนะ โอ้ย
คนเจ็บแต่ละคนยังสามารถพูดได้อยู่ยังสามารถสื่อสารได้อยู่
เจ้าหน้าที่พยายามถามยังมีอีกไหมข้างในยังมีอีกไหม
อยู่กี่คนเจอกี่คน

แล้วมีภรรยาของคนขับรถส่งก๊าซ

เธอคนนี้บอกว่าเธอได้ยินเสียงหม้อแปลงระเบิด
ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ขึ้นครับไปฟังเธอ
เสียงหม้อแปลงหน้าห้องระเบิดค่ะ ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ แล้ว นอนค่ะ
เราได้ยินยังไง ได้ยินเสียง หม้อแปลงหน้าห้องระเบิดค่ะ ระเบิด
เหมือนใช่ไหมเหมือนหน้าเหมือนหม้อแปลงระเบิดใช่ไหม
มันระเบิดตรง หน้าห้องหนูเลยไอ้ที่มันเป็นหม้อแปลง อ๋อหม้อ
แปลงหน้าห้องระเบิด ใช่ค่ะ
ตอนไปถามคุณแววนะตอนเหตุเกิดใหม่
คุณแววก็บอกว่ามันน่าจะเป็นหม้อแปลงระเบิด
ระเบิดหน้าห้องเธอเลยค่ะส่วนตำรวจครับ
ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์กาญจนสอนพนักงานสอบสวนเนี่ยบอกว่า
เบื้องต้นจากการตรวจสอบโรงงานแห่งนี้
เจ้าของโรงงานชื่อนางสาววดารัฐกิรติภักดีพงศ์ครับอายุห้าสิบเอ็ดปี
โรงงานนี้เปิดมาสิบปีแล้วนะ

ส่วนสาเหตุการระเบิดนี่สิยังไม่แน่ชัดครับ
ซึ่งได้ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
มาตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดระเบิดในครั้งนี้ต่อไปครับค่ะ
ศาลน่ะศาลเจ้าอะคุณผู้ชมฮะ ตั้งอยู่ตรงนั้นอะไหม้ไปด้วยเออเนี่ย